อีกหนึ่งข่าวต้องให้กำลังใจกันเหมือนกันนะคะสำหรับคุณแอมพีรวัตรค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะภรรยาก็ตั้งท้องนะคะลูกถึงสองคน
แล้วก็แท้งถึงสองคนด้วยกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณแอมเนี่ยก็
แง้มนะว่ากำลังจะมีข่าวดีนะคะภรรยากำลังจะตั้งคัน
แต่หลังจากนี้แหละหลังจากที่แท้งไปแล้วภรรยาบอกเลยนะคะ
แล้วก็คุณแอมบอกเลยนะว่าจะไม่เอ่ยปากแต่อย่างใดอีกว่าท้อง
รอให้ครบสามเดือนก่อนแล้วค่อยบอกข่าวดีค่ะซึ่งตอนนี้ภรรยาก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ
คราวที่แล้วที่เราคุยกันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมกำลังจะมีข่าวดี
พอพูดวันนี้ปุ๊บเย็นหลุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะมาหรือไม่มา
ก็เลี้ยงคนเดียวก็ดีแล้วก็ได้เต็มที่แต่ว่าถ้ามาอีกคนนึงผมก็ดีก็แฮปปี้
ใจจริงผมอยากมีสามคนผมก็ศึกษานะครับว่าลูกที่เวลาโตแล้วเนี่ย
แล้วเรามีลูกอีกคนนึงคนที่กำลังโตอยู่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ทำไมรักน้องมากกว่าล่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่เราก็เราก็ต้องดูแลเขานะ
ผมยังคาดหวังให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีไม่เป็นภาระสังคมแค่นี้พอ
ส่วนที่เหลือเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา คือคุณแอฟเนี่ยมีลูกอยู่หนึ่งคนแล้ว
แล้วคนที่สองที่ภรรยาตั้งท้องเนี่ยแท้งนะคะ
ก็ไม่ไม่หมดกำลังใจนะ กำลังจะวิธีธรรมชาติเนี่ยเป็นลูกอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ ค่ะ
เป็นสองคนน่ารักดีแบบนี้นะคะ ค่ะส่งกำลังใจกับครอบครัวคุณแอมด้วยนะคะ